ทีมข่าวเราได้รวบรวมว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้
ต้นของกัญชาสามารถเอาไปใช้ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งเปลือกลำต้นนะคะ
เส้นใยกิ่งก้าน รากและใบใบเนี่ยต้องไม่มียอดหรือช่อดอกติดมาด้วยนะคะ ครับ
รวมไปถึงเมล็ดกัญชงน้ำมันและสารสกัดจากเมล็ดกัญชงอันนี้ใช้ได้อย่างถูกกฎหมายค่ะ
แต่ว่าเขาก็จะมีข้อกำหนดว่าจะต้องมีสารเตตราไฮโดรแคนนาบินอลนะคะไม่เกินหรือว่าสาร ที เอช ซี เนี่ยไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ซึ่งสาร ที เอช ซี เป็นสารของกัญชาที่มีฤทธิ์ต่อจิตประสาท จะทำให้เกิดการผ่อนคลายนอนหลับลดอาการคลื่นไส้อาเจียน
และกระตุ้นให้อยากอาหารค่ะ ไปดูกันนะคะอ่าเดี๋ยวเราทำกราฟิกให้ดูกันชัดๆ
สิ่งที่ทำได้มีอะไรบ้างคุณผู้ชมปลูกได้ค่ะนะคะ
ไม่ต้องขออนุญาตแต่ว่าต้องแจ้งข้อมูลผ่านระบบแอปพลิเคชันปลูกกันที่เขาไปโหลดกันนี่แหละค่ะปลูกกันนะคะ
นี้นะคะซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเขาทำขึ้นมา
แล้วก็ไปลงทะเบียนจดแจ้งตามวัตถุประสงค์ซะอันนี้ก็จะสามารถปลูกได้นะคะ
ซื้อได้ครอบครองได้ใช้น้ำมันกัญชารักษาโรคหรือศึกษาวิจัยได้
แต่สิ่งที่ทำไม่ได้เนี่ยก็คือถ้าเป็นคนขับรถสาธารณะห้ามใช้ใช้ไม่ได้
อันนี้ถือว่าผิดนะคะหรือว่ากลิ่นควันกัญชาอันนี้ยังผิดกฎหมายอยู่นะคะ
เพราะว่าแม้การสูบกัญชาจะไม่มีความผิดกฎหมายยาเสพติด
แต่สูบกัญชาในที่สาธารณะรบกวนสิทธิ์ผู้อื่นก็มีความผิดตามพรบการสาธารณสุข
อันนี้โทษนะคะจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท
อันนี้ก็ต้องเราก็ต้องแบบตระหนักเอาไว้ด้วยค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการปลดล็อกกัญชาแต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นไปอย่างเสรีร้อยเปอร์เซ็นต์
เพราะว่ายังมีเงื่อนไขที่กำหนดว่าเราจะทำอะไรบางอย่างเนี่ย
ต้องขออนุญาตอยู่อย่างเช่นนำเข้าส่งออกพืชเมล็ดสารสกัด
หรือการเอาไปปรุงอาหารเครื่องดื่มหรือการเอากัญชาไปใช้ทำยาสมุนไพร
ทำเครื่องสำอางเนี่ยอันนี้ต้องขออนุญาต
ทีนี้ไปดูกันต่อว่าถ้าจะใช้ผลิตภัณฑ์กัญชา
จะใช้ยังไงให้ปลอดภัยคืออันดับแรกเลยอะไรก็แล้วแต่
ก็ใช้ตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ
หยดยาเนี่ยก็ไม่ควรหยดเพิ่มเอง
แล้วก็ไม่ขับรถหรือทำงานกับเครื่องจักรด้วยนะคะ
ถ้าใช้นะคะหรือถ้ามีอาการผิดปกติเหล่านี้
ต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลค่ะอาการอะไรบ้าง

เป็นลมหมดสติเจ็บหน้าอกร้าวไปที่แขน
เหงื่อแตกตัวสั่นกระวนกระวาย
วิตกกังวลหวาดระแวงไม่สมเหตุสมผล
หายใจไม่สะดวกเดินเซพูดไม่ชัดหูแว่วเห็นภาพหลอนพูดคนเดียวอารมณ์แปรปรวน
อันนี้ก็ต้องบอกว่าจะต้องไปพบแพทย์อย่างเร่งด่วนอันนี้คือเนี่ยค่ะ